หลังจากที่เวียดนามนะครับสร้างประวัติศาสตร์
วิทยาลหกุลนะครับประธานเทคนิคสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

แต่ก็มองว่าทีมชาติไทยนั้นสามารถเอาชนะเวียดนามชุดนี้ได้
ความสามารถของผู้เล่นแต่ละคนก็สูงด้วยนะครับ
เชงวิทยาลหกุลประธานเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
กล่าวถึงทีมชาติเวียดนามนะครับที่สามารถผ่านเข้าชิงชนะเลิศ
ว่าเป็นทีมที่มีพัฒนาการและระบบการเล่นที่ดีมาตั้งแต่ช่วงซีเกม
แต่ที่ต้องตกรอบแรกในช่วงนั้นเป็นอุบัติเหตุนะครับในเกมที่เจอกับทีมชาติไทยเท่านั้น

บางชาติไม่ได้ส่งนักเตะชุดเต็มเข้าแข่งขัน
จึงเพิ่มโอกาสของเวียดนามมากขึ้น
อย่างไรก็ตามเชื่อมั่นว่าหากทีมชาติไทยต้องเจอกับเวียดนามชุดนี้
ทีมไทยจะสามารถเอาชนะเวียดนามได้ครับ
จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองย้อนหลังไปเนี่ย
มันมีทั้งญี่ปุ่นมีเกาหลีปูพื้นฐานให้เขาอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งผมคิดว่าทวนาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่
ไม่ได้สำคัญอะไรมากนักนะครับ
หลายๆทีมอาจจะไม่ เล่นต่ำกว่ามาตรฐานก็ได้นะครับ
แต่ผมเชื่อว่า เด็กของเราเนี่ยสามารถที่เอาชนะเขาได้ถ้าเจอกันครับผม